คุณผู้ชมคะช่วงนี้กรุงเทพมหานครหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างคึกคักแล้วนะคะ
ซึ่งกรุงเทพหานครเองก็ร่วมกับหน่วยงานต่าง
หนึ่งในนั้นคือธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
จัดงานแสดงแสงไฟในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปี
สวยงามขนาดไหนไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
บรรยากาศยามเย็นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย

ตอนนี้เขามีการจัดแสดงแสงไฟในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปี

จัดโดยกรุงเทพมหานครค่ะ
มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่วิสัยทัศน์
และบทบาทหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทย
ในการยืนหยัดและทำงานเพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจการเงินของประเทศ
อย่างต่อเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีการดำเนินงานในปี สองพัน
และเพื่อสร้างบรรยากาศความสุขส่งท้ายปีให้กับประชาชนทั่วไป
ได้รับชมแบบเพิดเพลินไปด้วยค่ะ
จะบอกเล่าเรื่องราวผ่านการแสดงแสงสีจากเทคโนโลยี
ผ่านสามมุมมองจัดแสดงเป็นสามซีน
คือแสงนิรันดร์แสงสันและแสงคู่ฟ้า
กรุงเทพมหานครนะครับก็เฉลิมฉลอง
ก็ประจวบเหมาะกันที่เราก็เข้าร่วมในการแสดงแสงสีนี้ด้วยนะครับ
แสงสีที่เราแสดงนะครับก็มีสามซีนด้วยกันนะครับ
ซีนแรกก็จะเป็นเรื่องของแสงนิรันดร์
ซึ่งเราพยายามจะบอกอะไร
เราพยายามจะบอกว่า ปณิธานของแบงก์ชาติของธนาคารประเทศไทยเนี่ย
เรายังคงมุ่งมั่นในการที่จะรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงิน
ซีนถัดมาเป็นซีนที่สองเนี่ยจะเป็นซีนที่เราเรียกว่าแสงสันนะครับ
แสงสรรคืออะไรแสงสรรก็คือว่า
ถ้าอยู่ที่นี่คืออาคารศูนย์การเรียนรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทย
เราเราแบ่งปันนะครับให้สังคมนะครับ
น้องๆนักเรียนนักศึกษาประชาชนเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์การเรียนรู้ของธนาคารประเทศไทยได้
ซีนที่สามนะครับเป็นแสงเอ่อเราเรียกว่าแสงคู่ฟ้านะครับ
ก็พยายามจะสืบทอดให้เห็นว่า ในความที่เรามุ่งมั่นทำเรื่องเศรษฐกิจการเงินระบบการชำระเงินต่างๆ
เราก็ยังไม่ลืมที่จะ รักษามรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นวังบางขุนพรหมกับวังเทวเวศอยู่
ก็เลยเรียกเป็นแสงคู่ฟ้าให้อยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปนะครับ
สามารถรับชมได้จากริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้าม
กับอาคารศูนย์การเรียนรู้แบงค์ชาติ
จัดขึ้นในวันที่ สอง สาม เก้า และ สิบ ธันวาคม สองพันห้า
เวลา สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ